คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวดีกันบ้างนะคะ
โดยธนาคารกรุงไทยก็ได้ขับเคลื่อนธนาคาร
องค์กรต้นแบบด้านคุณธรรม
ภายใต้โครงการกรุงไทยคุณธรรม
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและไว้วางใจ
ให้กับลูกค้าและประชาชนค่ะ

เป็นการรวมใจกรุงไทยเพื่อให้บริการที่เป็นธรรม

อดคล้องกับความต้องการของลูกค้าด้วย
ไปติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้เลยนะคะ

หรือการบริหารจัดการด้านการให้บริการลูกค้าอย่างเป็นธรรม
มาเป็นกรอบในการดำเนินงานอย่างจริงจัง
มีเป้าหมายเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่เป็นธรรม

ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนธนาคาร
ให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ
ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนสู่องค์กรต้นแบบ
ด้านคุณธรรมภายใต้โครงการกรุงไทยคุณธรรม
เราต้องเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่เราทำนั้น
จะต้องส่งผลดีต่อผู้ปฏิบัตินะครับแล้วก็ธนาคารโดยรวม
แล้วเราต้องยกระดับว่าถ้าเราทำไปเรื่อย
แล้วมันเกิดผลดีจริงๆนั้น มันจะไม่ได้เป็นเพียงแค่วินัย
แต่มันจะเป็นการสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับองค์กร
อย่างเป็นธรรมจริงใจไม่เอาเปรียบ
ซึ่งไม่ใช่แค่การให้บริการผ่านสาขา
หรือการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการต่างให้กับลูกค้าเท่านั้น
แต่รวมไปถึงการพัฒนาและนำเสนอผลิตภัณฑ์
สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า
ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนไม่บังคับขาย
ดูแลข้อมูลของลูกค้าพร้อมทั้งแก้ไขเรื่องร้องเรียนได้อย่างรวดเร็ว
เพราะเราถือว่านี้เป็นหัวใจหลักในการสร้างความเชื่อมั่น
และความไว้วางใจที่เราจะได้รับจากลูกค้า
การให้บริการของเราเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องประกอบด้วยทุกองคาพยพ
เริ่มตั้งแต่การสร้างการรับรู้ความเข้าใจ
การมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ
ที่สามารถทำให้ความรู้ความเข้าใจนำไปปฏิบัติได้สำเร็จผล
ขณะที่ผู้บริหารในสายงานเครือข่ายธุรกิจขนาดเล็กและรายย่อย
ได้ร่วมประกาศเจตนารมณ์ความมุ่งมั่นและการปฏิบัติหน้าที่

เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้บริหารและพนักงานทุกสาขาทั่วประเทศ
ระดับหัวหน้างานต้องช่วยกันผลักดัน
อันดับที่สองคือพนักงานผู้ปฏิบัติต้องรับรู้และต้องเข้าใจ
ถ้ารับรู้และเข้าใจเนี่ยทุกอย่างก็จะง่าย
แต่ข้อสำคัญคือไม่ใช่พนักงานเราขายไม่เป็นขายไม่ถูก
คือเขาทำถูกแล้วเพียงแต่ว่ามีกฎเกณฑ์มันมันเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เคยชินอาจจะไม่ใช่เขาก็ต้องมาปรับเปลี่ยน
เริ่มตั้งแต่การสร้างความรับรู้
ความเข้าใจให้กับผู้บริหารไปจนถึงพนักงานทุกคน
ตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็น
นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าแต่ละกลุ่ม
ให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนเพียงพอต่อการตัดสินใจ
ไม่มีการบังคับขายผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสม
ไม่รบกวนความเป็นส่วนตัวและต้องรักษาความลับของลูกค้า
นอกจากนี้การเฝ้าติดตามปฏิบัติงานต้องครอบคลุมทั้งภายในและภายนอก
มีการสื่อสารกับพนักงานทุกระดับอย่างสม่ำเสมอ
มีมาตรการลงโทษตักเตือนและบังคับใช้อย่างเคร่งคัด
รวมทั้งมีการตรวจจับความเสี่ยงและความผิดปกติที่มีประสิทธิภาพ
แก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนได้อย่างรวดเร็ว
และความไว้วางใจจากลูกค้าที่มีต่อธนาคารกรุงไทยอย่างยั่งยืน
เย้